ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และข้ามเพลงนี้ไปเลย
เปิดเครื่องรับโทรทัศน์ของท่านขึ้นมานะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับเจอหน้าเราสองคนจะเป็นราย
การอื่นไปไม่ได้นะครับเพราะเราคือร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง ลูกทุ่งสู้ชีวิต เมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบเพลงค่ะ
คุณสามารถนำเงินไปสู้ชีวิตได้เลย

มาถึงนักสู้ชีวิตของเรานะครับ

น้องคนนี้ก็คือน้องแก้ม

เพื่อกล่องเสียงของคุณพ่อของเขานะครับ
ก็คือคุณพ่อเนี่ยได้สูญเสียกล่องเสียงไป

แล้วก็น้องก็เลยมาร้องเพลง

ใส่กล่องเสียงให้กับคุณพ่อใหม่นะครับ
เธอก็ได้ทำการร้องสู้ไปแล้วนะฮะ
แน่หรือพี่
บอกว่า

มูลค่าสี่หมื่นบาท
แก้มร้อง
ร้องได้

มขอมาสู้เพื่อกล่องเสียงพ่อครับ
องได้ให้ล้าน ร้อง
แก้มขอมาสู้เพื่อกล่องเสียงให้กับคุณพ่อใหม่นะครับ

ค่ะ

เต้นเหมือนเดิม ค่ะตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่า
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวเช่นเดิมมา

ทุกข์ใจแต่ก็มีรอยยิ้มควบคู่กันไปด้วย

สวัสดีค่ะ

ด้วยเสียงหัวเราะจริงอยู่กัน
ความมองโลกในแง่ดีแม้จะ
ว่าจะมีเรื่องของ เงินทองมี
ของภาระแต่ก็ไม่สามารถมาทำ
ความสุขของครอบครัวนี้ได้จริง

แก้มว่าหลังจากครั้งที่แล้วมาถึง
นี้คนสวยของพี่เตรียมตัวมายังไง
บ้าง ก็ซ้อมมาเต็มที่ค่ะซ้อม หนัก
กว่าเดิมค่ะ อืมหนักกว่าเดิมนะ

ออกเลย ถ้าจะมาล่ะ
จะมาทำท่ายังไงจะมา
มา

จะไปเอาขอ

ดีกว่า

มิน่าเหรอถึงได้มัดใจคุณ
แม่ได้นะครับ มาถึงการแข่งขัน

คือสี่หมื่นบาทร้องไปแล้วสามเพลง

ที่สี่ หกหมื่นบาท
ถ้า สามารถทำได้แต่ตอนนี้ พร้อม

มือมือมือรู้เลยมือ
เริ่มต้นกันในวันนี้นะครับฟังอินโทรไปแล้ว

ยิ้มหวานเลย ก็

แต่ถ้ามันไม่ชัวร์เนี่ย เรายังมีตัวช่วยอยู่นะคะ
แก้มยังไม่ได้ใช้ตัวช่วยสักตัวเลยนะคะคนดี
ตัวช่วยยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับสามตัวช่วยที่เลือกใช้ได้
จากหกตัวช่วยที่เรามีให้
ตอนนี้ ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
แก้มจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ

สู้ครับ
ไม่เคยร้องเลยนะครับตัดสินใจให้ดี
แก้มครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ค่ะ
ลงว่าไม่ใช้นะครับต้องร้องให้ถูกนะ
ทุกคำจนกว่าดนตรีจะหยุดไปเอง
ขอให้โชคดีมีสติเยอะนะครับ
มาถึงเพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สี่เพลงมาครับ
สู้ๆค่ะคุณดิว
เ
โคศกค่ะ โคศกค่ะ
หนู มาขอความเมตตา อา หน่อย
จากบ้านนอกมา เหมือนดังอีกอจากดอย
อย่าหาว่ามาพูดพลอย จะมองหาใครไม่มี
โคศกค่ะ
โคศกข้า
หนูมาต้องการจะเล่นดนตรี
อยากเป็นนักร้องพี่น้องเขาคงยินดี
ทำหน้ามานานหลายปีหลานคงไม่มีทางดัง
คุณอาปรานี ช่วยฝากดนตรีวงใน
แล้วแต่ตามใจ ขอเพียงพอได้
สตางค์หรือเสียงไม่เด่นแค่เป็นหางเครื่องก็ยัง
คงดีกว่าเรามานั่งทำงานทั้งวันทั้ง
ปี โคศกค่ะ คุณอาค่ะ
แม้ อาไม่ว่างจะช่วยชีวี
หลานก็ไม่ว่า เพราะอานั้นงานมากมี
คุณอาจงช่วยบอกชี้ว่าบ้านดนตรี
เขาอยู่ที่ไหน เพลงนี้หาฟังได้ไม่ง่าย
นะเด็กสายประกวดทุกคนตอนนี้กำลังเอานิยมกลับมาร้องเพราะว่า
ยังไม่ยังไม่ค่อยมีใครร้องเพิ่งจะมาปีนี้เอง

ช่วงอ้อนเขาโคศกค่ะ
น้อยคนที่จะร้องได้หยอดและหวาน

อะไรนะคะ คุณพ่อสอน
มาถึงเพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
แก้ม ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
แก้ม ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต